มาดูทะเลาะกันเพราะเมาบ้างค่ะ หลายเหตุเลยเวลาดื่มน้ำเปลี่ยนนิสัยเข้าไปก็ทะเลาะกันคราวนี้เนี่ยที่พัทลุงตั้งวงดื่มเบียร์กันอยู่ครับ
พอกลุ่มกลุ่มเมาได้ที่แล้วก็มีการเอาอาวุธออกมาชักปืนมาสาดใส่กันแล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมญาติก็ต้องรีบนำตัวนายรุ่งอรุณศรีสังอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายวัชเรศมุศรีกันมุสิกันอายุสามสิบปี
เนี่ยแหละค่ะขึ้นท้ายกระบะส่งโรงพยาบาลพัทลุง หลังจากที่ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมนะคะเนี่ยห้องนาทีชีวิตครับ
นายรุ่งอรุณเนี่ยถูกยิงเข้าที่บริเวณขาแขนแล้วก็หัวได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะส่วนอีกคนหนึ่งนายวัชเรวัชเรศได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็มีแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามมเหมือนกันค่ะ
กระสุนมันไปถากหัวด้านขวา
แล้วทั้งคู่เนี่ยนะเขาบอกว่าโดนยิง
เพราะว่ากำลังนั่งล้อมวงดื่มเบียร์กันอยู่หน้าร้านขายของชำ
ริมถนนสายเอเชียที่อำเภอเมืองพัทธลุงค่ะ
ดวนเบียร์แล้วก็ดวนปืนกันนะ

ก็ไปเจอปลอกกระสุน เก้า มม กระจัดกระจายอยู่บริเวณหน้าร้าน เจ็ด ปลอกนะคะ
แคร่ที่นั่งดื่มเขาก็ตรวจสอบด้วย
แล้วก็มีขวดเบียร์ล้มระเนระนาดอยู่เป็นสิบขวดเลยค่ะ
จากการสอบสวนก็ทราบนะคะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุ

นั่งกินเบียร์กันอยู่หน้าร้านขายของชามเก้าคน
จากนั้นเนี่ยเจ้าของร้านก็ได้ยินว่า
เป็นเสียงปืนดังเป็นติดกันหลายนัดเลย

คนในวงก็แตกกระเจิงค่ะ
แล้วก็เห็นคนเจ็บอยู่แล้วสองคน
ให้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
สาเหตุก็คาดว่าอาจจะมีเรื่องของการพูดจาไม่เข้าหู
ในวงดื่มเบียร์ก็เลยใช้ปืนตัดสิน

จะเรียกตัวมาสอบปากคำเพื่อหาตัวมือปืนต่อนะคะ